สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
ข่าวแรกมาเริ่มมาที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลแชมป์ชนแชมป์นะครับ
บุรีรัมยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีกก็หวังจะล้างตาเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ

เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
และรองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันบริษัทไทยลีกจำกัดนะครับ
พร้อมด้วยนายชาติชายพยุหานาวีชัย

รวมถึงตัวแทนของทั้งสองสโมสรร่วมแถลงข่าวความพร้อม

มีสถิติที่ไม่ดีในการเจอกับเชียงราย
นอกจากจะแพ้ในรายการนี้ในการดวนจุดโทษแล้ว
เกมนี้จึงหวังว่าจะทำผลงานให้ดีขึ้น

ปีนี้แม้ว่าจะเสียเดียโกหลุยซานโตดาวยิงบราซิล
แต่ก็ได้โมดิโบไมก้าศูนย์หน้าทีมชาติมาลี
รวมทั้งฮาชิเมะโฮโซไกมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นเข้ามานะครับ
ขณะที่นายชิตวันชินอนุวัฒน์นะครับ

กล่าวว่าการที่ชนะบุรีรำในช่วงหลัง
คิดว่าเป็นเพราะการซ้อมและนำไปใช้จริง
แล้วก็ต้องบวกกับโชครวมถึงเสียงเชียร์ด้วยนะครับ

ก่อนที่ฤดูการใหม่จะเปิดฉากนะครับ
เกมระหว่างบุรีรัมยูเนเต็ดกับเชียงรายยูเนเต็ดแข่งกันที่สนามกีฬากองทัพบกวันพรุ่งนี้นะครับ

และยังเป็นการประเดิมใช้โคต้าอาเซียนที่มีการเพิ่มเติม